อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดมาผันผวนอย่างหนักจากการที่นับคะแนนของการลงประชามติของอังกฤษ
ผลกระทบเกิดขึ้นแล้วหุ้นร่วงลงอย่างหนักเกือบ สี่สิบ จุดในประเทศไทย
วันนี้เรามาตั้งแนวรับกันกับการวิเคราะห์ของนักวิชาการของเราวันนี้

ภูมิในการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงสกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

แน่นอนตอนนี้ผลกระทบมีทั้งเรื่องของหุ้นทั้งเรื่องของทองและอัตราแรกเปลี่ยน
ที่ทำให้ตลาดทั้งไทยเองแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยนะครับมีความผันผวนไปในทางขาลงนะครับ
แล้วก็ค่าเงินก็ผันผวนค่อนข้างมากนะครับ
โดยเฉพาะค่าเงินของทางปอนด์ของอังกฤษเองเนี่ยก็ลงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม

ครับอย่างนี้นักลงทุนเราควรจะรับมืออย่างไร
เอาขอในส่วนของแง่ของตลาดหุ้นกันก่อนในวันนี้เราควรจะรับมือยังไงดีฮะ
ครับก็ในทางตลาดทุนเองเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้ตลาดก็รับทราบไปแล้วนะครับ
ก็คือลงมาล่วงหน้านะครับเพื่อ สะท้อนในผลของการโหวตในการทำประชามติครั้งนี้นะครับ
แต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับ
แต่อาจจะไม่ได้เยอะมากนักนะครับก็ต้องมีการระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ
ในการที่จะขายไปมากกว่านี้ก็คงอาจจะอาจจะไม่น่าจะลงไปมากกว่านี้มากนักนะครับ
ก็ตั้งสตินิดหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะหาจังหวะนะครับในการที่จะเริ่มที่จะสะสมในการที่เป็นนักลงทุนที่จะมองการลงทุนระยะยาว
โอกาสนี้น่าจะเป็นโอกาสดีที่จะเริ่มเริ่มทยอยสะสมในการลงทุนนะครับผม
ทีนี้ถามถึงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนกับเรื่องของทองคำคุณเสริมศักดิ์ตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนลงไปค่อนข้างแรงแต่ว่าทองคำนั้นบวกขึ้นไปพันกว่าบาทในเมืองไทยเรื่องนี้ ใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์และเราควรจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ดีฮะ ครับ ครับ
เนี่ยมีความผันผวนมีความเสี่ยงนะครับเงินก็จะโยกมาที่ทองคำมากขึ้นก็ทำให้ทองคำช่วงนี้เนี่ยนะครับปรับตัวมากขึ้นนะครับแล้ว ก็ แล้วก็ยังคงมีแนวโน้มนะครับถ้าสมมุติว่าความผันผวนตรงนี้ถ้ายังมีอยู่มากกว่านี้เนี่ยนะครับค่าเงิน ครับ
ปอนด์เนี่ยของอังกฤษเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลดลงเนี่ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ทองคำเนี่ยมีโอกาสที่ยังปรับขึ้นได้อยู่นะครับแต่ว่าด้วยวันนี้เนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะเห็นการพักสั้นๆนิดนึงนะครับผมแต่ว่าความผันผวนยังคงน่าจะยังมีอยู่ครับผม ครับครับ ครับแนะนำให้ขายทองช่วงนี้ดีไหมครับเพราะว่าทองขึ้นแบบนี้ ก็สำหรับ
บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่าตอนนี้ผลกระทบคือหุ้นโดนไปเต็มๆแต่ว่าเราอาจจะไปช้อนซื้อหุ้นคุณภาพดีในช่วงนี้ที่ราคาลงไปแบบนี้เก็บเอาไว้ก่อน
รอให้ปรับขึ้นไปแต่ว่าราคาทองคำนั้นก็บวกขึ้นไปพันกว่าบาทแล้วถ้าใครซื้อหุ้นไปตอน หนึ่งหมื่นแปดพัน ปลายๆหรือว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต้นๆนั้น
ช่วงนี้ก็อาจจะเหมาะสมในการนำเอาทองไปขายในช่วงนี้
เพราะว่า สองหมื่น กว่าบาทแล้ว สองหมื่นสองพัน น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ
แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ถ้าสุดท้ายแล้วนะครับ
มีผลกระทบกับเรื่องของการส่งออกของไทย
แต่ว่าอาจจะไม่มากประมาณร้อยละหนึ่งถึงสองเท่านั้นเองนะครับ
อันนี้ก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นในช่วงนี้
คือพ่อมดทางการเงินเข้าไปแล้วนั่นเองนะครับ